แล้วใครว่าไม่ได้ว่าหมาเลยไม่ได้ว่าอะไรหมาเลย โอ้ยไม่ เมื่อกี้มาเห็นอยู่หมาไม่ทำอะไรที
ไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ กล้องมีกล้องมี คนแปลกหน้า

กับเขาทั่วบ้านแล้วยังไม่คิด อีกเหรอ แล้ว ทะเลาะอะไรกับคนมันจะหาเรื่องหมา เออ ตายแล้ว ตายแล้ว เว้น เว้นคุยมาเนี่ย เออ ได้ที ได้ทีได้ที ไปไป คนแปลกหน้า มันก็ต้องมัน ก็ต้องเห่าอยู่แล้ว ได้ไปก่อนได้ไปก่อน มึงก็แก
ในบ้าน เลย เก็บ ได้ยัง ไงอะเราก็จะรู้ใครจะมาตอน เออ

เออแล้วมึงรอให้กัดเหรอฮะมึงรอให้กัดเหรอมึง
กัดมากี่คนแล้ว กัดมากี่คนแล้ว แม้ใน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูไป
เว้ยอีทุเรศอีบ้า กูไม่ได้บ้าหรอก เออไปนะ แม่เฮ้ย เอามึงไอ้ มึงไอ้ แม่ อีเหี้ย

มันเป็นยังไงครับ ก็ตอนเช้าอะค่ะ ประมาณสักเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงเนาะ
สิบโมงสี่สิบตามคลิปนะคะ ก็คือ เอ่อเขาเนี่ยมาจอดรถตรงข้าม
แล้วทีนี้ดิฉันก็เอาเพิ่งเอารถเข้าบ้าน
แล้วหมาก็ยังอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาตอนไหน
ทีนี้พอเขาลงจากรถมาเนี่ยหมาก็คงเข้าไปทับ
ลักษณะคือทักเห่าเพราะหมายังกระดิกหาง คือเหมือนกับเฮ้ย
เป็นคนแปลกหน้าเป็นรถแปลกหน้าก็เข้าไปดมไปดอมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตามสัญชาติของหมา แต่เขาเนี่ยความเชื่อบ้านเรากับบ้านเขามีปัญหากันมาตลอด
นะ แล้วเขาก็เป็นเหมือนกับ ยังไงอะสมาชิกในบ้านนี้แหละ
เขาก็รู้ว่าเออมีปัญหากันมาตลอดเขาก็เลยหาเรื่องหมา
คือเหมือนกับว่า อ่าพอหมาเข้าไปเห่าเขาก็ถอดรองเท้า จะซัดหมา
หมาก็ยิ่งเห่าพอหมายิ่งเห่าเขาก็ เอ่อไม่ได้ลดลาวาศอกอะนะ
ทีนี้หมาเราก็ไม่ได้ทำอะไร พอเขาเดินเข้าบ้านไปตอนจะออกมา
ดิฉันก็ออกมาพอดีแล้วก็เห็นเหตุการณ์และว่ามันเป็นอย่างนี้
เพราะนั่งดูวงจรปิดอยู่ ก็เลยตั้งใจว่าถ้าเกิดเขาออกมาแล้วยังมีปัญหาอีก
สัตว์นะคะแล้วคนพวกนี้ไม่รู้หรอกค่ะว่าพรบคุ้มครองสัตว์มี
แล้วเขาไม่กลัวเพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ย ไม่เข้มแข็งพอ ค่ะ
แล้วก็เคยมีปัญหากันมาตลอดตั้งแต่โหดิฉันย้ายมาอยู่นี่สิบสามปี
ก็มีปัญหาเรื่องจอดรถบ้างหมาบ้างเสียงดังอะไรอย่างนี้คือมันมีตลอดอะ
คือคนมันไม่ถูกกันอะมันก็ไม่ถูกกันนะคะ มีการเอาปืนออกมาโชว์ไหมฮะ
เออไม่ได้เอามาโชว์ค่ะเอามาตั้งไว้คือเป็นการตั้งไว้อยู่ในเขตบ้าน
เพื่อเป็นการป้องปรามให้เห็นว่า อย่ามาหาเรื่องกันได้ไหมนะ
แล้วถ้าเราเป็นคนเนี่ยเราสูงกว่าหมาสติปัญญา เราสูงกว่าหมา
คุณจะหาเรื่องหมาทำไม หมามันก็เห่าก็ทักดม มันก็ไม่ได้จะเข้าไปกัด
ถ้ามันกัดป่านนี้คุณมาเรียกเงินฉันอยู่แล้ว ถูกไหมอ่า
ไม่ได้บอกว่าเอาเอามาโชว์นะคะ แต่กลายเป็นการป้องปราม
ถ้าโชว์เนี่ยต้องยืนถือเล็งชี้ใส่หน้าอะไรแล้วถูกไหมคะ
นี่เอามาตั้งไว้ที่พื้นค่ะ เพื่อให้เห็นว่าอย่าล้ำเส้นกัน
แต่ทีนี้เขาก็มายืนท้าทายนะคะพอตอนเขาจะออกจากบ้านเขาก็
ซัดรองเท้าเนี่ยซัดเข้าไปที่หมาทีนึงแล้วก็จะซัดใส่หน้าดิฉันด้วย
อ่าดิฉันก็ต้องถือปืนแล้วก็ใส่กระสุนปืนค่ะ
เพราะถ้าเกิดเขาทำอะไรมากกว่านั้นฉันก็พร้อมที่จะต้องปกป้องตัวค่ะ
ไม่ได้อยากดัง แต่ในเมื่อคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณข่มเหงผู้หญิงก่อน
ฉันก็จำเป็นต้องป้องกันตัวเองค่ะ อืม และปืนที่เราได้เนี่ย โอเค
พี่น้องเขาก็ออกมายืนพูดว่าปืนปลอมอ่า
ซึ่งปืนตัวนี้ไม่ได้ปลอมนะคะ ขออนุญาตมาถูกต้องเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ
ค่ะ อ่าจุดสามแปดค่ะ ลูกโม่ เป็นขนาดอะไรฮะ

หนูเขาเห็นเขาบอกว่าให้หนูหยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้เขาเอาปืนมาวาง
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมาเขาบอกว่ากูเห็นนะเมื่อกี้มึงจะตีหมากู
กูเห็นเขาพูดแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
แฟนหนูบอกว่าเอ้าหมาจะกัดผมไม่ให้ผมป้องกันตัวแล้วจะให้ผมทำยังไง
มันก็เลยมันโมโหมันบอกว่าแล้วมันกัดมึงหรือยังมันกัดมึงหรือยัง
แต่ว่าหมาของเขากัดคนในซอยนั้นหลายคนแล้วค่ะ ยังเป็นคดีความที่ค้างอยู่ก็มีค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็เอาลูกกระสุนพี่สาวหนูบอกว่าปืนปลอม
เขาบอกว่าของจริงอีเหี้ยเขาก็เอากระสุนออกมาถอดเข้าถอดออกอยู่ตรงนั้น
แต่เขาบอกว่ามึงไปแจ้งความเลยกูไม่กลัวเพราะกูอยู่ในเขตบ้านกูกูไม่ผิด
เขาพูดแบบนี้ค่ะ ก็ได้อัดคลิปแค่แป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนั้น ตกใจมากกับเหตุการณ์
ไม่นึกว่าเรื่องแค่นี้ผู้หญิงคนนี้ก็จะเอาปืนมาขู่แบบนี้ได้
ก็เลยได้อัดคลิปไว้สั้นๆนะคะ เรามาแจ้งความหรือยังฮะ มาแจ้งความแล้วค่ะ
ตอนเที่ยง ทาง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า จะให้ผมแจ้งดำเนินคดีความ แล้วเป็นเป็นไงฮะ
ยังไง หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่มีความรู้ให้น้องบอกมาแล้วกันว่าจะต้องทำยังไงได้บ้าง
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าแจ้งความแบบนี้ต้องมีหลักฐาน ต้องมีหลักฐานหมาที่กำลังจะเข้ามากัดด้วย
แล้วแบบนี้เอาผิดเขาไม่ได้เพราะเขาถือปืนอยู่ในบ้าน
ปืนเขามีอนุญาตถูกต้องเขาไม่ได้เล็งปืนมาที่คุณ
หนูก็เลยเงียบไม่รู้จะพูดยังไงต้องให้คนตายก่อนหรือคะถึงจะได้เกิดเรื่อง
และผู้หญิงคนนี้ก็มีเรื่องกับคนเยอะมาก